ของเพลงดังดอกไม้ในป่าช้า
กับการเป่าปีน้ำเต้าของอาจารย์เทวันนักดนตรีชื่อดัง

นี่คือพิธีมหาพุทธาพิเศษที่วัดบ้านจานหลวงปู่หมุนจังหวัดศรีสะเกดนะคะคือวัดนี้พี่อำพรแหวนเพชรบอกกับเราว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดนี้อยู่ก่อนแล้วแต่มันก็มีเรื่องบังเอิญอยู่เหมือนกันค่ะคือตัวพี่อำพรนี่นะคะเพิ่งได้ขี้พึ่งจากทางวัดมาบูชาผ่านไปไม่กี่วันค่ะจู่เนี่ยอาจารย์

วมงานกับบุคคลที่มีชื่อเสียงมีฝีมือในวงการดนตรีด้วยค่ะ อาจารย์เทวันทรัพย์แสนยากรโทรหาเอ่ออาจารย์บอกว่า ว่างไหมให้ไปร้องเพลงพอหลวงปู่หมุนให้หน่อยที่วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษ โอ้โหพอได้ยินคำนี้รู้สึกว่า ขนลุกไปทั้งตัวเลย
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งจะได้สีพึ่งของหลวงปู่มา แล้วอยู่ๆอาจารย์โทรมาบอกให้เราไปร้องเพลง พอหลวงปู่หมุน ถวายหลวงปู่ที่วัดเลย แล้วก็เป็นการร้องแบบสดๆ
ซึ่งอาจารย์เองก็จะเป็นคนเป่า เป่าปี่น้ำเต้าให้นะคะ
ซึ่งตัวอำพรเองก็ไม่เคยมีโอกาสได้ร้องเพลงแบบนี้ ได้ร้องกับอาจารย์แบบนี้มาก่อนนะคะก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ
ก่อนที่จะมีพิธีพุทธาพิเศษนะคะ
ช่วงเช้าช่วงกลางวันนี่ร้อนมากๆเลย แดดเปรี้ยงๆมาเลย
แต่ช่วงที่ทำพิธีปลุกเสกท้องฟ้ามืดคลึ้ม แล้วก็มีฝนตกมาโปรยปลาย เหมือนท่านมาประพรมน้ำมนต์ให้เรา
ท่านให้โอกาสอำพรได้มีโอกาสได้ไปร้องเพลงถวายท่านจริง
โอกาสอำพรด้วยนะคะ อืมค่ะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
กับงานบุญใหญ่ครั้งนี้นะคะ ธรรมะจัดสรรเนาะนะคะ
เป็นเรื่องราวดีที่นำมาฝากกันในวันหยุดนี้นะคุณผู้ชมค่ะ